พาลงใต้ไปดูที่สตูนหน่อยค่ะ
ฝนตกหนักต่อเนื่องเลยนะสี่ชั่วโมงกว่า

ชาวบ้านเขาก็ต้องหนีน้ำกันกลางดึกเลยนะคะ

น้ำเข้าไปหมดแล้วอะพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชม

เนี่ยของคุณน้อยเพชรทองเนี่ยนะคะ
อยู่ที่ควนกาหลงที่สตูนน้ำมันเข้ามาเร็วมาก
โอ้โห จะนอนยังไง
นอนกันยังไงเขาต้องเอาเตียงไม้มาวางซ้อนกัน

เทินขึ้นมาเทินเทินเทินให้มันสูงขึ้นไปเรื่อย

แล้วเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องพาไปแล้วก็พาคนในบ้านเนี่ยนะไปบ้านญาติ
เพราะว่าอยู่ที่บ้านนี้ต่อไม่ไหวแล้ว
นี่เกิดขึ้นตอนสองทุ่มที่ผ่านมานะคะ
ไปคุยกับกำนันตำบลอุดัยเจริญค่ะ

กำนันบอกแบบนี้ฝนมันตกสะสมมาหลายวันแล้ว
แล้วเมื่อวานตกหนักตั้งแต่สี่โมงเย็น

ครับสองทุ่มแล้วยังไม่หยุดดีเลย

ใช่ทีนี้พอที่สตูนฝนตกมาป๊าบ
น้ำป่าจากเทือกเขาบรรทัศน์มันก็ไหลไหลมาทางบ้านเหนือคลอง
ไหลเข้าท่วมบ้านของชาวบ้าน
นี่เราเห็นในบ้านเนี่ยน้ำขนาดนี้นะ
ถ้าออกไปนอกบ้านนะคุณผู้ชมน้ำถึงเอวอะค่ะ
แล้วเขาไปสำรวจว่าบ้านที่ได้รับผลกระทบแบบนี้กี่หลังแล้วล่ะ

หลังบอกว่านอนไม่ได้แล้วเมื่อคืนนี้แค่ขนของก็เหนื่อยแล้ว
กลายเป็นว่าน้ำมันทะลักเข้ามาในบ้านเลยนะคะ
สตูนถ้าเกิดว่าดูอยู่ในพื้นที่จุดไหนยังไง
น้ำท่วมส่งข้อความมาบอกกันได้ผ่านทางไลน์หน้าจอ
คอมเมนต์มาใน Facebook ใน YouTube Live ได้นะคะ